คุณผู้ชมค่ะข่าวต่อไปนี้ขอถามคุณผู้ชมกับเชอรี่หน่อยว่า
ใครคิดถึงแฟนเก่ายกมือขึ้น

คิดถึงบ้างบางเวลาบางทีก็นิ้วลั่นบ้างไปกดลงกดไลค์อะไร
เออที่ฉันถามคุณเนี่ยเป็นเพราะว่า
ดิฉันต้องการที่จะโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่ให้กับหนุ่มคนนี้เลย
ที่เขาดึงเอาประสบการณ์เกี่ยวกับความรักความคิดถึงแฟนเก่า

ถ้าคิดถึงจะโทรหาได้ไหมไปเจอได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ
ซึ่งใครที่ไม่กล้าเอ่ยปากบอกด้วยตัวเอง
ก็ใช้เพลงนี้เป็นสื่อกลางได้เลยนะจ๊ะ

ช่วยเปิดประตูหน่อยนะนะนะนะ

มอบให้คนที่ ขี้เหงาแล้วก็คิดถึง
ชอบคิดถึงความรักเก่าเวลาแบบอยู่คนเดียวดึก
ก็อันนี้ก็ถือว่าร้องง่ายแล้วก็ท่อนฮุกก็แต่งให้มันเรียบง่ายนะครับ

มิวสิกวิดีโอกำลังจะมานะครับก็กลางเดือน มีนาคมนะครับ
ได้ฟังกันแน่นอนครับได้ดูกันแน่นอน